ตื่นกันได้แล้วนะคะตื่นมารับพระอาทิตย์มารับแสงอาทิตย์เช้านี้กันหน่อย

ตื่นตื่นตื่นตะเว้นมาแล้ว

โอ้ยง่วงเบิดล่ะค่ะนี่
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ตื่นกันได้แล้วนะคะ
ตื่นมารับพระอาทิตย์มารับแสง
อาทิตย์เช้านี้กันหน่อยเพราะว่า
พื้นที่ตอนบนของประเทศไทยวันนี้ น่าจะอากาศ
ร้อนนะแสงแดดน่าจะมา

มีฝนนะบางพื้นที่อาจจะเกิดฝน

เทียมช่วงเวลานี้ตีห้าห้าสิบนาที
ทีจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเหมือนกัน
นะกลุ่มฝนแถวภาคตะวันออก
นู่นตรงนู้นนะคะตรงส้ม

เห็นไหมคะภาคเหนือภาคอีสานภาค
ลางภาคใต้ตอนเช้า
ยังไม่มีฝนเท่าไหร่นักในพื้นที่ประเทศไทย
และนอกจากนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนร่องฝนไม่มี
ปัจจัยพื้นฐานก็เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดเอาความชื้นจากทะเลเข้าสู่แผ่นดินเนี่ยนะคะเป็นฝน
แต่มันก็ไม่กำลังไม่แรงเท่าไหร่ค่ะ
ฝนก็จะมีบ้างเล็กน้อย

จะเห็นว่าจากโมเดลวินดี้ตอนนี้
เห็นไหมตอนเช้าไม่ค่อยมีฝนเลย
โล่งแจ้งไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย
แต่ทีนี้ประมาณบ่ายสามค่ะ
มาแล้วมาแล้วค่ะกลุ่มฝนเห็นไหม

แต่ไม่น่าจะใช่ฝนหนักฝนแรงฝนฟ้าขนอง
เป็นฝนแบบตกมาไวไปไวอะค่ะเน้น
ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานคร
ก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดฝนได้ช่วงบ่ายๆจนถึงค่ำ

และถ้าภาคใต้มีฝนไปเที่ยวที่ไหนดี
อันดามันยังคงงดก่อนนะคะ
จะเห็นว่าคลื่นถึงแม้ว่าจะไม่สูงมากเท่าไหร่

คลื่นก็อาจจะทำให้เรือโครงเคลงเที่ยวไม่สนุกได้
แต่อ่าวไทยค่ะเป็นไงล่ะ
ฟ้าฟ้าขาวมาเลยนี่แสดงว่าคลื่นลมสงบมาก
ตีตั๋วไปเที่ยวเกาะสมุยก่อนนะคะ
ไปเกาะสมุยดีหรือว่าจะไปเที่ยวป่าเขาลำเนาไพร
หรือว่าจะไปกางเต็นต์ที่เขื่อนดี
แต่กางเต็นท์ที่เขื่อนไม่น่าจะเหมาะนะ
เขาบอกว่าช่วงนี้เขื่อนต่างกำลังเร่งระบายน้ำ